คุณผู้ชมข่าวนี้ดิฉันใช้คำว่าปีกกล้าขาแข็งนักใช่ไหม
อะไรคุณ ใครฮะ มาขโมยแบบเนี้ย ดูค่ะต้องดูค่ะ ครับ
น้องขับตังไปไหน เอาเอาเอาเอาเอาเอาเอาเอาเอา ไปนู่นนะ เอา เอา
ไปนู่นแล้ว นี่ เป็นยังไงล่ะหัวขโมย ตัวขโมย ครับ โอ้โห
ขโมยทั้งหมดน่ะนกขโมยเอาง่าย แล้วก็คาบตังไปไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณเนี่ยเด็กปั๊มแทบจะไม่ได้เติมน้ำมันกันแล้ว ดูสิจับไม่ได้ด้วยนะ
วิ่งไล่จับนกเพราะอะไรมันคาบแบงค์ร้อยแล้วบินหนี อืม
ที่ที่ฉันบอกว่าปีกกล้าขาแข็งนักใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหม
นกตัวนี้คือนกเอี่ยงที่เด็กปั๊มเขาช่วยกันเลี้ยงตั้งแต่ยังไม่มีขนนะ
คุณคิดดูสิ ยังไม่มีขนยังไม่แข็งแรงจนมันแข็งแรงจนมันบินได้
พอมาเที่ยวหน่อย แหมอยากได้เงินไปช้อปปิ้ง
ใช่ เขาจะไปช็อปอะไรนี่อยากรู้เหลือเกินค่ะไปช็อปหนอนมากินหรือยังไง
เขาจะถามว่าเอ๊ะอยากรู้จังเลยแบงค์นั้นน่ะ
เลขสองตัวสามตัวที่ท้ายแบงค์มันเลขอะไร
ดูยากแล้วล่ะนะเพราะเขาคาบไม่ปล่อย

เอาแบงค์คืนให้ได้ก่อนยังไม่ได้เลย
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมดูทะเบียนรถแถวนี้ก่อน
แล้วกันนะที่มาเติมน้ำมันในขณะที่นกกระรอกอังคาบนะ

ตัดภาพไปก่อน